ท่านผู้ชมครับมันมีเรื่องที่น่าเศร้าแล้วก็ไม่น่าเชื่อว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นในจังหวัดนครพนมนะฮะ

ครอบครัวหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับลูกสาวเนี่ยเขาตามหาแม่แม่หายตัวไปแบบนานข้ามคืนอะ ข้ามวันข้ามคืนก็เอ๊ะหายไปไหน
สุดท้ายแล้วไปตรวจสอบนะฮะตรวจไปตรวจมานะครับไปเจอศพแม่อยู่ในบ่อซ่วม ที่อยู่ที่บ้าน ลักษณะแบบนี้แล้วโบกปูนปิดเอาไว้ด้วย

และสุดท้ายแล้วคนก่อเหตุก็คือพ่อ พ่อที่เป็นช่างปูนนะครับตอนนี้ถูกตำรวจควบคุมตัวได้แล้วนะครับ
ผู้ตายชื่อนางบุญเลิศจันดาประเสริฐอายุสี่สิบเก้าปีนะฮะภรรยาของผู้ต้องหานะฮะผู้ต้องหาชื่อในพิษ จันดาประดิษฐ์ อายุห้าสิบสามปีนะครับ
ตำรวจที่จังหวัดนครพนมจับตัวไว้ได้แล้วนะครับ
พิษวัยห้าสิบสามปีผู้ต้องหานี่มีอาชีพเป็นช่างปูนนะครับ
ก่อเหตุฆ่าภรรยาตัวเองแล้วทิ้งศพไว้ในบ่อซ่วม
โกปูนปิดปากบ่อไว้ด้วย ทีแรกเนี่ยเป็นผู้ต้องสงสัย
ตำรวจก็ไปตามสืบสวนจนพบว่าออกไปทำงานรับจ้างก่อสร้างอยู่
ในพื้นที่ตำบลโนนตานอำเภอท่าอุเทนในนครพนมนี่แหละ
ก็เลยไปควบคุมตัวมา เค้นสอบไปเค้นสอบมาก็เลยยอมรับสารภาพนะฮะ
ในพิษบอกว่าแต่งงานอยู่กินกับ นางบุญเลิศภรรยาเนี่ย
มานานเกือบสามสิบปี ตัวเองเนี่ยเคยไปทำงานต่างประเทศเมื่อสิบปีที่แล้ว
แล้วก็กลับมามาอยู่ที่บ้านทำไร่ทำนารับจ้างเป็นช่างปูน
เหมาก่อสร้างทั่วไป อยู่กับนางบุญเลิศผู้ตายเนี่ย
มีลูกกันสามคนคนโตเป็นผู้หญิงนะ แล้วก็อีกสองคนเนี่ยเป็นผู้ชาย
ตัวเองก็ทำงานหาเงินจนสามารถส่งลูกชายคนที่สองเรียนจบวิศวกรไฟฟ้านะฮะ
ตอนนี้ทำงานอยู่ที่กรุงเทพ ส่วนลูกชายคนเล็กในพิการแขนขาลีบนะฮะ
ที่ผ่านมาก็ทำงานหนักในการสร้างครอบครัวทำให้ครอบครัวเนี่ย พ้นจากความยาก
จนส่งลูกจนเรียนจบสูงสูง แต่ในพิษผู้ต้องหาอ้างว่า
ไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าภรรยาจะปันใจมีชายอื่น
พอจับได้ก็เลยมีปัญหาทะเลาะกันบ่อยครั้ง
ภรรยาเนี่ยบอกเลิกกับเขาแต่เขาไม่ยอมนะฮะ
สุดท้ายแล้วก็คับแค้นใจ แล้วก็ลงมือฆ่าเขา
ในการสารภาพของผู้ต้องหานะครับตำรวจส
พโพนสวรรค์วันนี้คุมตัวในพิษไปทำแผน
ประกอบคำรับสารภาพที่บ้านหลังเกิดเหตุนะครับ
เป็นบ้านหลังใหม่ของครอบครัวนี้
ที่เขากำลังก่อสร้างอยู่นะฮะจะมีลักษณะบ่อตรงนี้ที่วางผังเอาไว้เป็นบ่อซ่วมของบ้าน
จากคำสารภาพของผู้ต้องหาบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเช้าเมื่อวานนี้พุธที่หกพฤษภาคม
ในพิษนะครับ บอกว่าได้พูดจา ล่อลวงให้ นางบุญเลิศภรรยามาที่บ้านหลังใหม่
แล้วก็มีปากเสียงทะเลาะกัน โดยบอกว่าภรรยาเนี่ยท้าทายเขาว่าถ้าแน่จริงก็ให้ฆ่าเลยถ้ากล้าก็ฆ่าเลย
จนสุดท้ายโมโหโมโหแบบโมโหสุดสุดจนขาดสติ ก็เลยฉวยโอกาส
ขณะที่ นางบุญเลิศ กำลังสวมผ้าถุงนุ่งกระโจมอกอาบน้ำอยู่ข้างโอ่ง
เอาอิดบล็อกไปทุบศีรษะเขาสามสี่ครั้ง จนเขาหมดสติ อ่า
แล้วเข้าไปดูก็อ้าวเสียชีวิตแล้วจากนั้นก็เลยเอาศพไปวางไว้บนแคร่หลังบ้าน
นะ สภาพตอนนั้นภรรยาก็คือเลือดไหลออกมาทางศีรษะเป็นจำนวนมาก
เอาผ้ามาซับนะแล้วก็ตัดสินใจอุ้มศพภรรยาทิ้งลงในบ่อซ่วมที่เป็นบ่อคอนกรีต
ลึกประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตรกว้างหนึ่งเมตร แล้วก็โบกปูนปิดฝาเอาไว้เพื่ออำพรางศพ
ตัวเองเป็นช่างปูนอยู่แล้วรับเหมาก่อสร้างอยู่แล้วนี่นะฮะ
พิษบอกว่าหลังจากก่อเหตุเสร็จนะฮะในการอำพลางศพ
ก็เอาน้ำมาล้างเลือดในพื้นที่ใช้ผ้าเช็ดถูทำความสะอาด
แล้วก็เอาเศษผ้ารวมถึงผ้าถุงที่เปื้อนเลือดของภรรยาเนี่ย
ไปเผาทิ้งที่ต่อไม้หลังบ้าน
ซึ่งห่างจากจุดเกิดเหตุที่ลงมือประมาณสามสิบเมตร

ผู้ต้องหาเนี่ยเขาออกมาสร้างบ้านหลังเนี้ยเป็นบ้านหลังใหม่ ค่ะ
เพราะว่าลูกชายคนที่สองที่จบเป็นวิศวกรไฟฟ้าทำงานอยู่กรุงเทพเนี่ยส่งเงินมาให้
ก็มีแผนว่าเดี๋ยวจะแต่งงานปลายปีนี้ด้วยนะครับ
สำหรับตัวลูกชายของ ผู้ต้องหาแล้วก็ผู้ตายนะครับ
ก่อนเกิดเหตุก็คือคืนวันที่ห้าพฤษภาคม
นางบุญเลิศนอนอยู่ในบ้านอีกหลังนึง
เพราะว่าส่วนใหญ่เวลาทะเลาะกับสามีเนี่ย
เขาทะเลาะกันแล้วเขาก็จะไม่ได้นอนบ้านด้วยกันไม่ได้พักด้วยกัน
แต่ก็จะแวะไปมาที่บ้านหลังใหม่ที่สามีจะพักอยู่ตรงนี้

ช่วงเช้าตรู่วันที่หกพฤษภาคมก็คือเมื่อวานนี้
ได้ยินเสียงนางบุญเลิศร้องขอความช่วยเหลือ
แต่ญาติญาติไม่ได้เอกใจอะไรว่าจะทำร้ายกันถึงขั้นเสียชีวิต
เพราะว่าสามีภรรยาคู่นี้เขาทะเลาะกันเป็นประจำ
ทะเลาะกันจนแบบญาติพี่น้องเนี่ยชิน
คือที่เคยเห็นเนี่ยอย่างมากที่สุดก็คือทำร้ายกันแบบบาดเจ็บเล็กน้อยหัวแตก
ก็ไม่คิดว่าครั้งนี้จะหนักกันถึงขั้นเสียชีวิต
แกก็นอนตรงนี้แต่ช่วงหลังที่ทะเลาะกันนะสามีนอนนี่แล้ว เนี่ย ผู้ตายนอนข้างใน อ๋อ แยก อ๋ออันนี้คือบ้านบ้านด้านข้างที่แกนอนเนาะ ค่ะค่ะแกบอกแกบอกลูกสาวแกอย่างนั้นว่าแม่แกน่ะหนีลงไป
นี่หลานสาวนะฮะ นี่บอกนี่บ้านหลังใหม่เนี่ยลูกชายส่งเงินมาให้สร้างไว้
เดี๋ยวจะแต่งงานแล้วอะไรอย่างนี้นะครับ
ส่วนลูกสาวเนี่ยลูกสาวคนโตอายุยี่สิบเก้านะฮะ

แล้วก็ผู้ต้องหาเนี่ยวันนี้ก็เดินทางมาหาพ่อนะ
หลังจากถูกจับนี่ฮะที่สถานีตำรวจเนี่ยฮะ
ก็ซื้อน้ำซื้อข้าวมาให้พ่อกินนะฮะหลังจากถูกจับนะ
ก็โผล่กอดกันร้องไห้กันลูกก็แบบสงสารพ่ออะไรอย่างเงี้ยนะ
ให้กำลังใจพ่อเธอบอกว่าเธอเข้าใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะ
ก็เสียใจล่ะที่แม่เสียชีวิตแต่ก็ไม่ได้โกรธพ่อ
แต่ก็เห็นว่าพ่อก็ไม่ควรทำกับแม่ถึงขั้นหนักขนาดนี้
เพราะสุดท้ายมันไม่คุ้มกับสิ่งที่ทำลงไปนะ
มันยังมีลูกมีหลานอีกที่อยู่ข้างหลัง
ตอนนี้แม่ก็ตายพ่อก็กลายเป็นว่าต้องติดคุก
ลูกสาวคนโตของผู้ต้องหาและผู้ตายบอกว่าเธอก็รู้นั่นแหละ
ว่าแม่เนี่ยก็มีพฤติกรรมลักษณะแบบที่พ่อบอก
ก็คือแอบปันใจแอบมีผู้ชายคนอื่น
แต่เธอก็เห็นว่าเป็นเรื่องของพ่อกับแม่ก็ไม่ได้ไปยุ่ง
เคยพยายามห้ามอยู่เคยบอกแม่ว่าเออยังไงให้แม่แบบปรับปรุงตัวนะ
เพราะว่าพ่อก็ให้อภัยมาหลายครั้ง
สุดท้ายมันก็เกิดเรื่องร้ายแรงกับครอบครัวขึ้นจนได้
ถึงแม้พ่อจะทำผิดก็สงสารพ่อแต่พ่อก็ต้องรับโทษตามกฎหมาย
เธอเล่าให้ฟังแบบนี้ครับเธอบอกว่า แม่เนี่ยหายตัวไปนะเมื่อวานเนี้ย
พอแม่หายตัวไปจากบ้านเธอก็พยายามตามหาหาทั้งคืน จน
กระทั่งเช้า ไปเห็นผิดสังเกตตรงจุดที่เป็นท่อซ่วมหลังบ้านหลังที่กำลังสร้างใหม่ ปกติมันยังไม่เสร็จ แต่เอ๊ะทำไมมันโบกแบบปิดสนิทเลย ทั้งๆที่มันยังไม่เสร็จ อืม อา
ไปถามพ่อพ่อก็ไม่บอกไม่พูดอะไร ตัดสินใจ ให้ญาติมาทุบดู
สุดท้ายแล้วศพแม่อยู่ข้างล่างก็เลยแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ
แต่ตอนนั้นพ่อไม่อยู่บ้าน พ่อไปทำงานรับจ้าง
ส่วนผู้ต้องหาให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับบอกว่าหลังจากที่ฆ่าภรรยาแล้ว
ยังวางแผนจะไปฆ่าผู้ชายคนนั้นด้วยนะ ที่จับได้ว่ามีความสัมพันธ์กับภรรยานะ
แต่ก็มาถูกจับซะก่อนนะ ก็เนี่ยฮะ บอกลูกสาวว่ายอมรับโทษนะ
ทำไปเพราะครับแค้นใจไม่มีทางออกรับไม่ได้กับเรื่องที่เกิดขึ้น
ฆ่าให้ตายดีกว่าทนอยู่อะไรแบบนี้นะครับ แต่ตอนนั้นเนี่ยที่แม่ไม่อยู่
ลูกสาวก็มาเค้นถามหาแม่จนมาเจอศพกันก่อนนะครับ ตำรวจยืนยันว่าคดีนี้
ไม่มีปมเหตุอื่นเกี่ยวกับเรื่องการฆาตกรรม เดี๋ยวจะมีการสอบพยานหลักฐานต่าง
เพิ่มเติมอีกครั้งนะครับแต่ว่าตอนนี้ผู้ต้องหาสารภาพทุกข้อหา
ถูกแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วก็ซ่อนเร้นอำพลางศพนะครับ
ก็ดำเนินคดีกันตามกฎหมายกันต่อไป